สวัสดีค่ะสัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย
วันนี้เจอเจอกันในรายการตลอดข่าวเช่นเคยนะคะ
ทำไมดิฉันยืนอยู่คนเดียวคุณผู้ชม

วันนี้นะเป็นวันตรุษจีนด้วย

หรือว่าแอบไปรับจ๊อปเป็นแป๊ะยิ้ม

เดี๋ยวขอไปตามหาพิธีกรคู่ก่อนนะคะ
ไม่รู้ว่าคุณชนะหายไปไหน

หรือว่าไปเป็นคนจีนไปต้องไปไหว้ไปอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ดิฉันขอไปตามหาก่อนนะคะ

ผมไม่ได้ไปไหนโอ้อากาศร้อนมากในวันนี้

เสาชิงช้าหน้าสาราวการกรุงเทพมหานครครับ

ผมจริงอยากจะไปเยาวราชโอ้โห

จะไปไหว้เจ้าไปหาอาหารอร่อย

แต่ว่าผมไม่ใช่คนแถวนี้แถวนี้แถวนี้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเรียกตุ๊กให้เขาพาเราไปดีกว่า
ครับเอาตุ๊กตุ๊กสักคันหนึ่งมาดิแล้ว อ่ามาแล้ว
ครับขอบคุณครับโอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับมีอะไรรับใช้ครับ
ช่วยไปส่งเยาวราชหน่อยได้ไหมครับ อ๋อได้ครับผมได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราไปเยาวราชกันนะคุณผู้ชมนะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในรถตุ๊กแล้วนะครับแต่ว่ารถตุ๊ก
คันนี้ไม่ธรรมดา มีคุณตำรวจขับให้เราด้วย เดี๋ยวไปคุยกับเขากันหน่อยนะครับ
ไปคุยกับพี่ขับกันหน่อยเอาพี่คนขับครับ ช่วยบอกผมหน่อยแหมมาขับรถตุ๊กๆ
แบบนี้ในเครื่องแบบด้วยนายไม่ว่าเหรอครับพี่ครับ อ๋อไม่ว่าแล้วครับ
เพราะว่านายอยู่ข้างหลังเนี่ยครับนางอยู่ด้วยนะครับ เอานายอยู่ข้างหลัง
โถเอ้ยคุณผู้ชมผมนี่มีตาหามีแววจริงๆ
เดี๋ยวไปคุยกับท่านรองกันหน่อยนั่งอยู่ข้างหลังกับผมแล้วครับกับโครงการนี้
สวัสดีครับท่านรองครับอะเบื้องต้นเลยเดี๋ยวแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับในวันนี้
เราก็คิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเอารถตุ๊กเนี่ยมาเป็นรถตำรวจนะครับ
เพื่อบริการประชาชนและนักท่องเที่ยวฟรีครับ
แล้วก็ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้
ท่านรองครับเรามีการบริการนักท่องเที่ยวในจุดไหนบ้างครับ
จุดนี้นะครับเรามีงานที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
แล้วก็เสาชิงช้านะครับแล้วก็ภูเขาทอง
แล้วก็ลานโลหะปราสาทนะครับ

ในการให้บริการของตำรวจในกรณีนี้ครับ

แล้วก็อีกไม่กี่เมตรก็จะถึงตลาดแยกของเยาวราชแล้วด้วย

ส่วนตรงนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองมากเลยนะครับที่เดินทางมาส่งเราในวันนี้

คุณผู้ชมครับผมเดินมาถึงตลาดเยาวราชแล้วนะครับ
โอ้โหวันนี้คึกคักจริงเรามาถามพี่ๆแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่นี่กันหน่อย
ส่วนร้านนี้คุณผู้ชมผมสะดุดตาเพราะเจอส้มลูกมันใหญ่จริง
โอ้โหส้มนี่ชื่อส้มอะไรครับเนี่ย
ส้มมงคลครับมันจะออกช่วงตุดจีนพอดี

นี่ไงส้มมงคลชื่อก็บอกแล้วมงคลแถมยังออกในช่วงตุดจีนพอดี
เพราะฉะนั้นจัดมาเลยลูกละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลูกละ๑๒๐เดี๋ยวจะจัดไปให้น้องใบตองถึงสตูเลยครับ
ได้มาแล้วคุณผู้ชมสองลูกลูกมาเริ่มเทิมเลยเดี๋ยวจะไปฝากที่สตูครับ
คุณผู้ชมครับเดินมาจนเหนื่อยแล้วตอนนี้เนี่ยได้เวลากลับแล้วล่ะครับ
เวลานี่ก็สายเต็มทีหันมองซ้ายมองขวานี่ไม่รู้จะกลับยังไงเอ๊ะ
โอ้โหนี่รออยู่แล้วโอ้โห

ยินดีครับเชิญครับเชิญครับ อ่าโอเคครับ พี่ก็ใจดีจริงๆรีบไปดีกว่าครับ
ต้อง โอ้โห เต็มเลย

ส้มนี้มันบ่งบอกถึงความกลมเกลียวไง

ลูกที่แบบว่ากลมที่สุดเลยนะ กลมกว่านี้ก็หน้าดิฉันแล้ว

จากนี้ก็มีนี่เลยภูมิใจนำเสนอจริงเมื่อ
ไปดูมาโอ้โหส้มลูกเบอร์เริ่มเทิม คุณผู้ชมครับ ใหญ่มากใหญ่มาก
นี่รบกวนซูมเลยโอ้โหลูกใหญ่มากจริง โอ้โหใหญ่มาก
อันนี้คือส้มไม่ใช่ส้มโอใช่ไหมคะส้มโอส้มจริง
เขาบอกว่ามีเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีนเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ก็มีนี่ด้วย
โอ้สดมากเปียกเลย นี่แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนี่ อร่อย แอปเปิ้ลนี่คือ
อยากกินเลยซื้อมา ไม่ซื้อมากินเอง ซื้อมาฝาก เอ้างั้นเก็บเก็บ
ไป เก็บ เก็บก่อนนะ นี่คือทั้งหมด
ของช่วงเทศกาลตรุษจีนคุณผู้ชมครับแล้วก็เรา ไป อะเราไปช้อปปิ้ง ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
กันมาที่บริเวณเยาวราชโอ้โหนึกได้ว่าบรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวครับ
ตรุษจีนนะคะเรามีเรื่องราวเด็ดสนุกสนาน
ในรายการเราตลอดทั้งสี่ช่วงเลย

นี่ก็คือใบขลูค่ะเดี๋ยวเราจะนำใบขลูนี้นะคะ

เจอแล้วค่ะร้านภูนิสาค่ะ

เมนูที่จะมาทำอาหารในวันนี้คืออะไรค่ะ
ภูนิสาค่ะมาใหม่เลยนะคะ
ภูนิสาค่ะมาใหม่เลยนะคะ
ข้าวหลามไหมคะ มาใหม่ๆเลยนะคะ ข้าวหลามไหมคะ มาใหม่ๆเลยนะคะพี่คะ
ภูนิสาค่ะมาใหม่เลยนะคะ
ภูนิสาค่ะมาใหม่เลยนะคะ
มาใหม่เลยนะคะ